คุณปอเล่าให้ฟังหน่อย มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
คือปอถูกออกจากงานโดยไม่เป็นธรรมทีเนี้ย
แฟนเขามีญาติคนนี้ที่ที่เป็นทนายทนายปลอมเนี่ยนะคะ
เขาก็เออมีทางญาติเขาก็บอกกันมาวันที่เขากลับต่างจังหวัดว่า
คนนี้เป็นทนายให้ให้เขาช่วยเหลือเราไปคุยกับเขา
แล้วเดือนมกราเนี่ยเราก็ไกล่เกลี่ยไปแล้วรอบรอบแรก

แล้วเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็ได้ไปหาเขาที่โรงพยาบาลเขาคลอดลูก
เราก็ไปเล่าเรื่องเขาฟังเขาก็เออยืนยันว่าเขาจะช่วยเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาชื่ออะไรนะจ๊ะเอ๋ใช่ไหม เป็นผู้หญิง จ๊ะเอ๋ค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นญาติกับคุณโจสามีคุณปอ ก็คือต้องเท้าความนิดนึงว่าเขาเนี่ย
ผมเคยเจอเขาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เขาสี่ห้าขวบแล้วหลังจากนั้นก็แยกกันไปเติบโต
จนมาเจอเขาอีกทีตอนเขาอายุยี่สิบเจ็ด ก็คือช่วงเนี้ย ก็คือช่วงนี้หรือเปล่า
ตั้งแต่เรื่องทำเรื่องเนี่ยฮะ พอมาเจอเสร็จปุ๊บก็ถามญาติญาติเออ
เขาก็ไปบอก ญาติญาติว่าเขาเป็นทนายคือไปหลอกทั้งตระกูลนะฮะว่าตัวเองเป็นทนาย
คือตอนที่ฟ้องอะศาลแรงงานเรื่องเรื่องถูกให้ออกจากงานเนี่ย
คุณปอฟ้องเอง ฟ้องตรงเองเลยใช่ไหมฮะก็ ครับ
มกราคมหกหกฟ้องตุลาหกห้าแต่ไกลเกลี่ยไม่เป็นผล ก็เลยต้องนัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ ครับ
ก็คือนัดพฤษภาหกหกแต่ระหว่างทางนี้จากที่ว่าฟ้องเองไม่ต้องมีทนาย
เนี่ยเขาเป็นทนายความ ซึ่งเราก็ ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกเราก็เป็นญาติเรานี่ใช่ไหมคุณโจ

แล้วทีนี้ก็ญาติให้เบอร์มา
ซื้อพระองค์พระอ้อมไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลก็เล่าเรื่องอะไรให้เขาฟังว่าเราเป็นอย่างนี้เขาบอกโอเคหนูคลอดเสร็จ
เดี๋ยวหนูจะทำเรื่องให้หนูเป็นทนาย อืม ก็หลังจากนั้นมาก็ให้เขาจัดการให้ คลอดลูกออกจากโรงพยาบาลมา ระหว่างเท่ากับว่า
ทางนี้เนี่ยก่อนจะถึงพฤษภาคมหกหกใช่ไหมฮะที่สารนัดไกล่เกลี่ยครั้งที่สอง
เขาต้องมาทำคดีให้เราแล้ว อ่า ใช่ เริ่มกดดันตัวเองแล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นทนายสารนัดก็ไม่ได้ไปแล้วอะไรอย่างนี้
พยายามเลี่ยงมาปลอมเป็นคุณปอไปโทรเลื่อนศาลอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ เขาเขามีอย่างนั้น อ๋อเหรอฮะ ระหว่างนี้เขาเรียกเรียกเงินไหม
เขาบอกว่าต้องมีค่าวางสารหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับแล้วทีนี้หลังจากนี้ไปก็
หลังจากนั้นมันก็จะมีค่าเดินทางไป
เวลาไปทำเอกสารครั้งละ สองพัน ครั้งละ ห้าร้อย

ไอ้หมื่นห้าเนี่ยเราได้คืน

ทีนี้ก่อนถึงอันนี้ถึงเรื่องตอนปุ๊แตกได้หรือยังครับว่าว่าที่เรารู้
เอาเป็นว่ารวมทั้งหมดเนี่ยเราเสียเงินไปเท่าไหร่

รวมแล้วเนี่ยหมื่นเก้าค่านู่นนี่นั่น

ทีนี้นะระหว่างทางนี้ที่เขาจะต้องเดินเรื่องให้เรา
แล้วเขาต้องต้องแนะนำทางคดีให้เราเนี่ย
เขาก็เลยเริ่มโทรหาทนายวาสนาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องเขาต้องแนะนำเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าทนายเนี่ยทนายเปิดเพจออนไลน์ทางเฟซบุ๊คใช่ไหมคะ
มีเพจเฟซบุ๊กก็ทีนี้เขาเนี่ยก็มามาเจอเพจทนาย
แล้วก็ขอคำปรึกษาจากทนายโดยสมอ้างว่าตัวเองเนี่ย
เป็นคุณทัชพรก็อ่าเป็นคุณปอเป็นคุณปอ สมอ้างว่าเป็นคุณ
คือเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายมาปรึกษาคดีจะให้ทำคดีให้หน่อย
เขาก็เอาเคสนี้นี่แหละมาปรึกษาทนายวาสนา
ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้เขามาปรึกษาเนี่ย
ก่อนวันขึ้นศาลแค่หนึ่งวันซึ่งตามระเบียบตามตามระบบของทนายเองแล้วเนี่ย
มันทำไม่ทันค่ะทำไม่ทันทำคดีให้ไม่ทัน
ทนายก็ได้แต่ให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันไปในนัดนั้น
ก่อนวันขึ้นศาล๑วันก็คือ

ที่ว่านัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งที่ว่ามกราไกล่เกลี่ยกันไม่สำเร็จใช่ไหมครับคุณปอ
ก็จะเป็นรอบสองพฤษภา เขาเพิ่ง
เขาเพิ่งโทรมาหาทนายวาสนาหนึ่งวันเหรอ?
ใช่ค่ะหนึ่งวันก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยเขาโทรมาปรึกษาทนาย
แสดงว่าระหว่างทางนี้ที่ว่าไปเจอไปเจอแล้วเขาแล้วเขาก็
เขาก็ให้คำปรึกษาทั่วไปแบบที่ไม่ได้ลงลึก

ก่อนปรึกษาก่อนถึงวันขึ้นขึ้นสารไกลเกลี่ยครั้งที่สองหนึ่งวัน
โทรหาทนายวาสนา โทรเพื่อ ถูกต้องค่ะ
โทรเพื่อจะถามว่าวันวันที่ยี่สิบสองพฤษภาเนี่ยตัวเขาเองไม่ว่าง
จะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อที่จะขอเลื่อน
ด้วยความที่เราเป็นทนายเราก็เลยบอกว่าให้โทรมาปรึกษากันเนอะ
แล้วก็บอกว่าไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่ามันมันฉุกระหุกมากเลยค่ะพี่
เขาโทรมาช่วงตอนเย็นเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
ซึ่งยี่สิบสองพฤษภา ต้องต้อง ขึ้นศาล ไกล่เกลี่ย นัดเช้าด้วย ใช่ค่ะนัด เช้า ถูกต้องค่ะ ใช่
มันไม่ทันแล้วทีนี้ก็เขาก็หายไปเลยค่ะ
เขาก็หายไปทนายบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าทนายรับคดีนี้ไม่ได้
เพราะว่ามันด้วยประการทั้งปวงมันไม่มีเวลาทำเอกสาร
แล้วก็ไม่มีเวลาดูคดีด้วยทนายก็เลยบอกว่ารับรับให้ไม่ได้
เขาก็หายไปทีนี้พอผ่านไปช่วงนึงเขาก็มาบอกกับทนายว่า
สารเลื่อนนะพี่สารเลื่อนไปเป็นวันที่ไปเป็นประมาณเดือนมิถุนา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำ
คัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ